ผู้ชมครับอีกกรณีหนึ่งครับสุนัขพิษบูสองตัวไปรุมกัดเด็กวัยสิบเอ็ดปี
เย็บเป็นสิบเข็มนะโชคดีไม่ถึงแก่ชีวิตนะครับ
น้องคนนี้ครับถูกสุนัขพิษบูสองตัวรุมกัดนะฮะน้องอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบห้ามิถุนายน จุดเกิดเหตุเป็นโรงจอดรถในโครงการตึกแถวแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลป่าตันอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เด็กถูกกัดที่แก้มขวานะฮะบาดแผลเนี่ยฉีกไปถึงปาก
แก้มซ้ายมีรอยเขี้ยวสุนัขกัดจนจมแก้มทะลุไปเลย
แล้วก็ถูกกัดที่แขนทั้งสองข้างด้วยหลังเกิดเหตุโชคดีที่มีชาวบ้านเห็น
ก็เลยมาช่วยกันได้ทันใช้ไม้ไล่ตีสุนัขทั้งสองตัวจนมันหนีไปนะฮะ
แล้วก็นำตัวเด็กไปส่งโรงพยาบาลแพทย์เย็บให้สิบกว่าเข็ม
ช่วงบ่ายวันนี้แพทย์เพิ่งอนุญาตให้กลับบ้านได้นะครับตอนนี้ก็มาอยู่บ้านแล้ว
เด็กชายวัยสิบเอ็ดคนนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุวันที่สิบห้ามิถุนายนเนี่ย
กำลังเล่นกับเพื่อนอยู่นะครับแถวโรงจอดรถ
แล้วสักพักหนึ่งก็มีสุนัขพิษบูวิ่งมาจากด้านหลังนะฮะ
มาถึงก็รุมกัดเลย โอ้โห ดูแผลน้องสิน่าสงสาร
ผมมาเล่นมือถืออยู่ตรงนี้ครับแล้วแล้วหมามันก็ กระโดดใส่ผมครับ
แล้วแล้วผมก็วิ่งวิ่งหนีไม่ทันมันมากลับเสื้อผมครับ
มาเล่นนี้เล่นเล่นมากันกี่คนครับ มาคนเดียวหรือว่ายังไงคนเดียวค่ะ

คือนั่งนั่งเล่นมือถืออยู่ตรงนี้นะครับแล้วอยู่สุนัขก็กระโจมมาหาเราเลย

มากัดเริ่มแรกคือกัดกัดเข้าตรงไหนก่อน
มากัดที่เสื้อครับแล้วแล้วอีกตัวนึงก็มากัดที่แขนผมครับ
แล้วแล้วพวกผมก็วิ่งวิ่งมาอยู่ล้มอยู่ตรงนี้ครับ

คุณแม่เนี่ยบอกว่าลูกชายตอนนี้ก็ยังภาวะอยู่นะครับ
ค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดก็เสียไปหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาท
หลังเกิดเหตุได้คุยกับเจ้าของสุนัขแล้ว
เจ้าของบอกว่านำสุนัขมาเลี้ยงที่ร้านอาหารในโครงการประมาณหนึ่งสัปดาห์
คาดว่าสุนัขก็หลุดมาจากร้านนั่นแหละ
ทางเจ้าของเขาก็ชดใช้ค่ารักษาพยาบาลให้
นี่ฮะโอ้โห ไม่รู้จะเป็นแผลเป็นไปถึงโตหรือเปล่า
แล้วก็ได้จ่ายเงินเยียวยาให้อีกสามพันบาทนะครับ

วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปดูร้านอาหารจุดเกิดเหตุนะครับ
ร้านอาหารที่อยู่ในโครงการใกล้กับแคมป์ที่พักคนงานนะครับ
โครงการตึกแถวแห่งหนึ่งที่ตะบนป่าตัน
ประตูนี้ปิดล็อกหมดนะครับไม่เจอสุนัขทั้งสองตัวแล้ว
คาดว่าเจ้าของคงจะนำไปนอกพื้นที่แล้วเดี๋ยวจะเกิดเหตุขึ้นอีก
นอกจากพิษบูทั้งสองตัวจะกัดเด็กแล้ว
วันนี้เรายังไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะครับ
ใกล้ร้านอาหารบอกว่าก็เจอเหมือนกัน
เดือดร้อนเหมือนกันเพราะว่าสุนัขพันชีวาวาที่เลี้ยงอยู่ถูก
สุนัขพิษบูสองตัวกัดเหมือนกัน
เมื่อช่วงเที่ยงคืนเศษของคืนวันที่สิบสี่มิถุนายน
ซึ่งตอนนี้สุนัขของเธอก็ยังบาดเจ็บอยู่และเจ็บหนักด้วย
เข้าบ้านมาแล้วหมาพิษบูมันก็ยืนอยู่ตรงเนี้ยหัวเสาเนี่ยสองตัว เจ้าของบ้านเขาก็นั่งอยู่หน้าบ้านเนี่ย นั่งกินเบียร์อยู่หน้าบ้านค่ะนั่งหันหลังให้เรา อืม ครับ เจ้าของเขาก็นั่งดูหมา อืม แล้วเขาเขาตอนจังหวะที่หมาร้องเนี่ยเขาเขาหันกลับมาดูไหมครับ เขาลุกขึ้นยืนนะแต่พี่ไม่เห็นว่าเขาหันมาไหม
เขาลุกขึ้นยืนตะโกนเรียกหมาทีนึงแล้วเขาก็กลับไปนั่งเหมือนเดิมแต่
แต่ไม่ได้เดินมาถามเขาว่าพี่หมาผมกัดหมาพี่ไหมหรือ
จากนั้นสุนัขของพี่นี่เป็นยังไงบ้างครับในตอนนี้
คือตอนนี้คือมันต้องอยู่โรงพยาบาลนะคะ
หมอบอกว่าต้องดูอาการประมาณสองอาทิตย์เนาะรักษา
แต่ทางเจ้าของสุนัขชีวาว่าที่ถูกกัดเนี่ยบอกว่าเจ้าของพิษบูอะ
คือเขายังไม่ได้มาคุยแบบจริงจัง
แค่เกริ่นไว้ว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบให้แล้วก็หายเงียบไปเลย
ก็เลยฝากบอกว่าใครที่เลี้ยงพิษบูต้องรู้ว่ามันเป็นสุนัขสายพันธุ ก็ต้องดูแลให้ดีให้ถูกต้อง
ไม่อย่างนั้นคนอื่นเดือดร้อน แม่ของเด็กชายวัยสิบเอ็ดปีก็ฝากเอาไว้เหมือนกัน บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกชายก็ โชคดีที่ลูกชายไม่ถึงกับชีวิต
เพราะฉะนั้นทุกคนก็ระมัดระวังกันหน่อย
ค่ะแต่ว่าหน้าร้านนี้เห็นเขาก็ยังผูกสุนัขพิษบูเอาไว้หน้าร้านอยู่นะ
คุณแม่ของน้องที่เจ็บบอกว่าไม่กล้าเดินผ่านเลยคนแถวนั้นน่ะ